ครับ ค่ะต่างกันเลยนะคะท่านคะ ครับต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ

ทั้งตะวันออกตะวันตะวันตกตะวันออก
ที่จะเข้าไปเอเซีย

หนักไปทางที่จะไปผลโยธิน
ครับแล้วก็ต่อเนื่องมิตรภาพไป
ตอนนี้ก็เปิดช่องทางพิเศษเป็นระยะระยะนะครับ
ท่านครับที่ที่ว่ารถเต็มทุกสายเนี่ย
ถือว่าเป็นเต็มปกติตามเทศกาลทุกเทศกาล
หรือว่ามันมีปัญหาจุดไหนอะไรยังไงหรือเปล่าครับ

เพราะว่าวันนี้เราประเมินว่ารถจะออกวันนี้นะครับ
เพราะว่าวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ

ครับแต่ตอน นี้ ตอนแรกก็คิดว่าจะหลังอเจ้าแต่คงไม่ใช่แล้วฮะ ฮะออก ค่ะ

ทีนี้เนี่ยแนะนำเส้นทางพิเศษทางเลี่ยงให้คุณผู้ชมหน่อยดีไหมคะท่านคะ
ก็ตอนตอนนี้ถ้าไปสายอีสานผมว่าสายสามศูนย์สี่น่าจะเบาบางกว่า นะครับ ครับ
เบาบางกว่าทางลำตะคองนะฮะยังยังไหวอยู่
แต่คิดว่าลำตะคองนะตอนนี้ก็ยังเอาไหวนะฮะเพราะว่ายังไม่ค่อยหยุดนิ่งเท่าไหร่
ว่ารถเยอะก็ยังสามารถบริหารได้เนื่องจากว่าขาสวนเข้าเนี่ยก็น้อยก็สามารถเปิดช่องทางพิเศษไปได้นะฮะ ครับ

ท่านครับเห็นก่อนหน้านี้มีการ ให้มาตรการด้วยการให้รถรถบรรทุกเนี่ย ไม่ให้วิ่งในช่วงเวลาสงครานเนี่ยรถบรรทุกคันใหญ่ๆอะไรเงี้ยที่ไม่มีความจำเป็นเนี่ย

ได้เยอะครับได้เยอะครับครับ

มีแอปพลิเคชันไหนหรือว่ามีหมายเลขไหนที่ประชาชนจะสามารถนำไปใช้ระหว่างการเดินทางได้ไหมครับ
เพื่อจะดูว่าจุดไหนควรจะเลี่ยงไม่เลี่ยงจุดไหนติดไม่ติดหรือมีปัญหาอะไรยังไง
มีเยอะเลยครับที่น่าสนใจที่แบบ ค่อนข้างทันสมัยนิดนึงก็เป็นของ กรมทางหลวงเลยครับ

ในส่วนของตำรวจทางหลวงก็เป็น ไลน์ แอด ครับเป็น ไลน์ แอด แล้วก็ ที่ดีที่สุดก็คือเชื่อฟังเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามทางนะครับป้ายที่ติดไว้ นะครับ
แล้วก็ เอื้ออาทรกันนิดหนึ่งนะครับเอื้ออาทรกันนิดหนึ่งครับแล้วก็รถมันก็จะไหลไปนะฮะ
แต่ถ้ามัวแต่เบียดเบียดเสียดกันก็มันก็ยิ่งช้านะฮะมันทำให้กระแสรถช้าลง นะครับ แต่ตอนนี้เท่าเท่าที่ลงที่ดูลงโทเวก็ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ ครับ ค่ะ
เริ่มมีอุบัติเหตุตรงไหนที่จะทำให้รถติดเพิ่มมากขึ้นเริ่มมีบ้างหรือยังคะ
เป็นปะปายครับเป็นปะ ปายมีรถส่วนใหญ่จะเป็นรถเสียครับ เป็นปะ ปายเนี่ยที่ที่ดอที่ตรงดูจออยู่ตอนนี้ก็ มีแล้วฮะ ครับ ค่ะ ครับอ๋อค่ะ ครับอืม
วันเดินทางไปขาออกเนี่ยครับ คือวันนี้น่าจะเยอะที่สุดแล้วใช่ไหมครับ

พรุ่งนี้เย็นก็น่าจะยังเยอะอยู่เนอะ เพราะว่าเอกชนก็จะหยุดพรุ่งนี้เย็นแล้วก็คงจะออกเดินทางกัน ครับครับ

ท่านค่ะแนะนำคนเดินทางช่วงนี้หน่อยค่ะยังไงดีคะเพื่อลดอุบัติเหตุนะคะ
โอ้ดีที่สุดเลยครับรถพร้อมคนพร้อมข้อมูลพร้อม ครับเดินทางปลอดภัยครับใช้ระยะเวลา บนถนนที่เหมาะสมเนี่ยถ้าไม่ไหวจริงๆก็หน่วยบริการตำรวจทางหลวงนะครับ เดี๋ยวแวบเข้าไปเลย นะครับ ไปพูดไปคุยครับค่ะครับ อืม ครับค่ะ อืม
กันนะฮะแล้วก็ผ่อนคลายนิดหน่อยหลังจากตามน้ำมาผ้านะครับเดินทางต่อด้วยความปลอดภัย
ครับ ท่านครับขากลับหมดจากสงกรานต์เนี่ยคาดว่าเขาจะกลับพร้อมกันไหมครับหรือว่าวันไหนน่าจะหนักที่สุดติดที่สุดครับ
น่าจะพร้อมนะฮะผมว่าน่าจะหนักกว่าขาออกก็เหมือนปีใหม่ครับ
เพราะว่าตอนไปเนี่ยทยอยไป ครับ นะฮะแต่ขากลับเนี่ยน่าจะมีเป้าหมายเดียวกันก็คือตั้งใจกลับให้ทันเวลางาน ครับ
หยุดวันสุดท้ายก็จันทร์ที่สิบหก เย็นวันที่สิบหกค่ำวันที่สิบหกน่าจะเยอะหน่อยเนาะ สุดท้ายเลย ครับผม ค่ะ ครับผมครับ